จนบุรีมีหนุ่มคนหนึ่งนั่งอุจจาระอยู่ดีอุจจาระหดเลยนะฮะ
อุจจาระหดนั่งปลดทุกข์อยู่ดีมีสองนิ้วสองนิ้วแห่มาที่รูของห้องน้ำ
จากนั้นนิ้วมันโผล่มาได้นี่กำแพงใช่ไหมนิ้วมันโผล่มาได้หน่อยหนึ่ง
แล้วมันอย่างเงี้ย เฮ้ย มันอย่างเงี้ย นิ้วคนนะทำเงี้ยเหมือนชวนไปเจาะพรึมๆกันฮะ
เตี้ยอะไรวะเนี่ยไม่รู้จะอธิบายยังไงเลย อะไรฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์ไพรวัลอย่างนี้มันมีมันมีคำแปลไหมที่
เขาส่งนิ้วมาแบบนี้มีคำแปลไหม ไม่มี ไม่มี
ไม่มีหรอก ไม่อยู่ในสารระบบใดๆทั้งสิ้นสองนิ้วนี่นิ้วคนของแท้ส่งสัญญาณกระดิกกิ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ละลิกละลีชวนมาพี่ข้ามไปอีกห้องไหม
อารมณ์ประมาณนี้ฮะหนุ่มคนที่เจอหนุ่มวัยสิบเก้าปีกำลังนั่งครี่อยู่
น้องเขาบอกกำลังนั่งคลี่คราวนี้คลี่ไม่ออกเลยแต่สุดท้ายออก
ตกลงออกหรือไม่ออกคลี่นะไม่ออก
แต่พอออกมาจากห้องน้ำรีบออกมาโพสต์ทันที
กับเหตุการณ์ครั้งนี้นี่คือพฤติกรรมสุดประหลาดของคนที่อยู่ห้องข้าง
คนดูเป็นล้านแล้วนะ สำหรับคลิปดังกล่าวนี้ ค่ะ
คนดูเป็นล้านครั้งแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวันก่อนครับ
สถานีขนส่งบขสกาญจนบุรี นี่คือห้องน้ำของบขสกาญจนบุรี
หนุ่มคนนี้ยังเป็นนักเรียนอยู่เลยกำลังจะไปเรียนหนังสือ ไม่ไหวแล้ว

ออกจากห้องน้ำทันทีคลี่ไหมไม่คลี่แล้วพี่ผมไปที่โรงเรียนของผมดีกว่าเพราะตอนนั้นมันโหดไปหมดแล้ว เลยสอบถามอีกที อืมค่ะ
ว่าชาวเน็ตพูดถึงเรื่องนี้ยังไงอ๋ออันนี้มันน่าจะเป็นการ
วนไปทำกิจกรรม ทางเพศ ควรจะไปซ้ำใช้ภาษาอะไรซ้ำไปอะไรก็แล้วแต่นะฮะ นี่ผู้ชายไม่ใช่เหรอนี่ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงฮะ อ๋อ featuring กันอะไรอย่างงี้เหรอ
ห้องน้ำชายเห็นไหมยุคสมัยนี้อย่าว่าแต่ผู้หญิงเลย
เหตุการณ์นี้ชาวเน็ตก็เลยบอกว่าถ้าเป็นผมไม่ได้
ผมจะเอาไฟลนไอ้ตรงปลายเล็บมัน

หรือบางคนบอกเฮ้ยผมเห็นขันแว๊บสีเขียวนะ
ถ้าเป็นผมไอ้รับรองว่าคนเสียวไม่ใช่ฝั่งเรา

ใช่ฮะ นะฮะ